คุณทัศนัยทิ้งท้ายเอาไว้ก็คือเล่เหลี่ยมของทางเจ้าภาพ
มีความชัดเจนในการที่จะไปจับผิดประกอบกับเรื่องของการประชุม
ก่อนหน้านี้มนตรีซีเกมก็สามารถจะทักทวงได้

แล้วก็มีการจับสลากแบ่งสายกีฬาที่เป็นประเภททีม

ดังนั้นสิ่งที่ออกมานะครับก็มีโอกาสสูงมาก
ซึ่งเราต้องยอมรับนะครับว่ามาเลเซียมีโอกาสในการเป็นเจ้าเหรียญทองสูง
จากกีฬาที่เขานั้นถนัดแล้วก็ถูกบรรจุลงไปเรียบร้อยแล้ว
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไทยเองซึ่งเป็นแชมป์เก่า

แข่งขันกันที่ประเทศสิงคโปร์ในครั้งนั้นเนี่ย
โอ้โหเราเองก็หวังเอาไว้เยอะเหมือนกัน

ถึงแม้ว่าโอกาสนั้นที่จะเป็นเจ้าเหรียญทอง

แต่ก็หวังเอาไว้เนี่ยอย่างน้อยก็ เก้าสิบห้าถึง
อันนี้เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าเราตั้งเป้าเอาไว้แข่งกับตัวเองดีกว่า
แล้วก็ที่สำคัญคือไม่ว่าทางมาเลเซียจะเป็นเจ้าภาพ
หรือว่าประเภทอื่นจะทำแบบนี้เหมือนกันในการแข่งขันครั้งต่อไป
แต่ว่าไทยเนี่ยนะครับอย่างน้อยกีฬาที่เป็นกีฬาสากลที่แข่งขันในโอลิมปิกเนี่ย

ถ้าแยกเป็นการบรรจุชนิดกีฬาพวกนี้เข้าไป
ดังนั้นเราไปดูกันหน่อยนะครับวันที่สิบเก้าถึงสามสิบสิงหาคม
ฟุตบอลเตะวันแรกวันที่สิบสี่สิงหาคมก่อน
การแข่งขันยังเป็นทางการนะครับก็เหลือไม่ถึงหนึ่งเดือนแล้ว
นักกีฬาไทยอย่างที่คุณชนะบอก เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อย เหรียญทองนะครับ
ก็ทั้งหมดเนี่ยสามสิบเก้าชนิดกีฬาจาก สี่ร้อยห้า เหรียญทอง
ของเราเนี่ยหวังก็ประมาณหนึ่งในสี่ นะครับ ถูกต้อง
ซึ่งทางพลตรีจารึกอาริราชการันเลขาธิการแล้วก็คณะกรรมการนะครับรองเลขาธิการแล้วก็คณะกรรมการโอลิมปิก
ไทยเนี่ยหวังไว้หนึ่งร้อยแต่ว่ามาเลเซียเจ้าภาพเนี่ย
โอ้โหน่าจะมองแล้วดูมาสักประมาณ๑๕๐ขึ้นอะ
โอ้โหเยอะเลยนะครับเขาเองก็หวังจากหลายชนิดกีฬาที่เขาบรรจุลงไป
ก็หวังว่าจะได้เปรียบชาติอื่นเขาซึ่งทางด้านนายสกลวรรณพงศ์
ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยเบื้องต้นก็บอกว่า
นักกีฬาไทยนั้นก็คาดว่าจะได้ประมาณเก้าสิบห้าเหรียญทอง
แต่จะมีการประเมินในช่วงโค้งสุดท้ายอีกครั้งในช่วงประมาณต้นเดือนสิงหาคมนะครับ
ขณะที่ในวันนี้ครับสมาคมนักข่าวช่างภาพกีฬาแห่งประเทศไทย
วันนี้ก็มี หก สมาคมกีฬานะครับเข้าร่วมก็มีตะกร่อคาราเต้โดเปตองโบลิ่งวินเซิร์ฟและขี่ม้าโปโลนะครับ
ก็ตั้งเป้าไว้นะครับตะก้อเนี่ยหกเหรียญทองจากหกประเภทที่ส่งแข่ง
ก็คือทีมชุดชายทีมชุดคู่แล้วก็ทีมเดี่ยวชายสี่คน
ส่วนทีมหญิงที่ส่งทีมเดี่ยวสองคนกับทีมเดี่ยวสามคนก็หวังเอาไว้
สุดท้ายนะครับมีชินลงด้วยก็ส่งแข่งในนามสมาคมตระก้อนี่แหละ
ก็รับไปสองอีเวนต์หวังหนึ่งเหรียญทองจากอีเวนต์ที่หนึ่งนะครับ
ก็ตระก้อเนี่ยจริงมีข่าวออกมาก่อนหน้านี้แล้วด้วยล่ะ
อย่าส่งทีมเดียวลงแข่งขัน แต่สุดท้ายก็มีการแก้ข่าวไปแล้ว
บอกว่าไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคือจริงเนี่ยตามตามมารยาทเนี่ยที่
ที่เกิดขึ้นกันปกติแล้วเนี่ยเจ้าภาพเขาก็มีสิท
ที่เขาจะออกกฎอะไรมาแล้วเราก็ต้องยอมรับ
แต่ว่าเรื่องของการบอกขอเธอว่าอย่าไปส่งรุ่นนี้ไม่ใช่
คือทางเสจาบอกไว้แล้วว่าก็ต้องเลือกรุ่นที่สามารถจะได้เหรียญทองชัวร์
ก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องนี้จบดราม่าไปเรียบร้อยนะครับ

เปต้องมั่นใจครับมีสามเหรียญทองเท่ากับโบลิ่ง
เช่นเดียวกับคาราเต้โดนะครับที่ชิง สิบหก เหรียญก็หวังเอาไว้ สาม เหรียญทองครับ
ขณะที่ขี่ม้าโปโลนั้นตั้งไว้เพียงหนึ่งเหรียญทอง
ตอนนี้ไทยตั้งเป้าเอาไว้เก้าสิบเหรียญทองแล้ว
อีกเจ็ดสมาคมซึ่งในจำนวนนั้นก็มีกีฬาความหวังอย่าง
ฟุตบอลวอเล็กบอลและเทควันโดรวมอยู่ด้วย
หรือว่า สอง ปีที่แล้วที่ประเทศสิงคโปร์เป็นเจ้าภาพทักนักกีฬาไทย
เป็นเจ้าเหรียญทองครับก็กวาดไปเก้าสิบห้าเหรียญทองแปดสิบสามเหรียญเงินสู่
แล้วก็ได้หกสิบเก้าเหรียญทองแดงส่วนเจ้าภาพ
ครั้งนี้นี่กะที่จะกวาดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญทองเลย

ที่อาจจะไม่ได้เป็นสากลระดับโลก
เหมือนก็เอเชียนเกมหรือว่าเหมือนพวกโอลิมปิกเกมมาก
ก็ต้องทำใจนิดนึงสำหรับการเชียร์นักกีฬาไทย
จากจะมีกีฬาที่ใช้การสินทางสายตา
อาจจะเห็นบางประเภทค้านสายตาบ้าง
แต่แน่นอนอีเวนต์ใหญ่เอเชียนเกมหรือว่าโอลิมปิกเกม

มันก็เป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้ในการแข่งขันกีฬาอยู่แล้ว
ถ้าเราเก่งไม่จริงหรือว่าเราอาจจะมีปัญหาในเรื่องของหน้าเสือ

แต่ว่าเราทำงานให้เต็มที่ในช่วงเวลาที่เหลือก็พอ
ส่วนการวิภาควิจารณ์นะครับเรื่องของเจ้าภาพ
ที่เขามีการเลือกตัดชนิดกีฬาที่คู่แข่งสำคัญ

เรียงกันเลยนะครับตั้งแต่วิธีการในเรื่องของการแบ่งสาย
ในการจับสลากต่างด้วย

กีฬาเพศทีมเนี่ยก่อนหน้านี้มีกระแสที่ออกมากดดัน

เพราะว่าตอนแรกเหมือนกับตัวเอง

แล้วก็สามารถหนีได้ว่าอยากอยู่สายเบา
คือทำแบบนั้นเนี่ยระดับสากลระดับโลกเขาไม่ทำกัน เขาไม่ทำกัน
สุดท้ายก็ยอมแต่ก็ยังไม่วายที่ตัวเองจะต้องอยู่สายที่ทีมน้อยกว่า

แล้วก็ที่สำคัญมีโปรแกรมในการเตะที่ไม่พักเลยไทย
คือสามนัดแรกเนี่ยเตะวันเว้นวันเลย
กัมพูชาเกมสองเจออินโดเกมที่สามเจอเวียดนาม
นะครับแล้วก็ ไปเจองานเบาในสองนัดสุดท้ายนั้นหนักๆทั้งนั้น ครับ
ก่อนถึงรอบรองชนะเลิศนักเตะไทยอาจจะมีอาการล้ากว่า
ดังนั้นเนี่ยก็ต้องวางแผนใช้ผู้เล่นให้ดีเลย
ครับอะส่วนเซปักตระก้อนะครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งกีฬาที่แฟนกีฬาชาวไทยตั้งความหวังเอาไว้

มีชิงชัยแปดเหรียญทองเจ้าภาพได้ออกกฎพิเศษนะครับ
ส่งได้ทุกประเภทแต่ว่าชาติอื่นนั้นส่งได้หกประเภท
ทำให้ไทยนั้นซึ่งเก่งในกีฬาชนิดนี้

ซึ่งแม้ว่าไทยจะได้เหรียญในบางประเภทค่อนข้างแน่นอน
แต่ว่ามาเลเซียก็จะได้ส่วนแบ่งเหรียญจากไทยเหมือนกันนะครับ
กรรมการเนี่ยถึงแม้จะเป็นกรรมการกลางหรือว่าเป็นกรรมการ
ก็มีการแข่งขันเฉพาะประเภทชายเท่านั้น

และประเภทชายทีมไทยก็จะเจอคู่แข่งที่แข็งแกร่ง
ทำให้ยกน้ำหนักเป็นสมาคมกีฬาที่ได้รับผลกระทบมาก
เคยมีเหรียญเป็นกรอบเป็นกรรมครั้งนี้นี่หวังลำบากนิดหนึ่ง
คือตอนนี้ต้องต้องยอมรับนะคะว่ามาเลเซียเนี่ยเขาเป็นเจ้าภาพ
เขาก็ต้องการเหรียญเยอะนะคะ
กับประเทศไทยคงเป็นคู่แข่งกันนะคะ

โอกาสที่เราจะได้เหรียญทองจากผู้หญิงมันก็หมดไป

ผู้ชายตอนนี้เรามีแมทแข่งเยอะค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องแบ่งกันไปนะคะ
ก็คิดว่าก็คงจะมีเหรียญสักเหรียญสองเหรียญนะคะ

เนี่ยก็จะจัดชิง สิบเอ็ด รุ่นในระดับนานาชาตินะครับ
ทำให้มวยสากลที่เป็นกีฬาความหวังของไทยถูกตัดออกไปถึงครึ่งหนึ่ง
ไทยจึงต้องลุ้นจากรุ่นที่มั่นใจเท่านั้นโดยมีฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับและเจ้าภาพมาเลเซียเป็นคู่แข่งสำคัญครับ
ดังนั้นในครั้งนี้ครับเจ้าภาพจึงได้ตัดชนิดกีฬาที่ไทยถนัดออกไป
นั่นก็คือยิงเป้าบินหญิงทั้งประเภทแทรปยิงดับเบิลแทรปและสกีดนะครับออกไปทั้งหมดเลย
เหลือเพียงแต่ประเภทชายนะครับที่เจ้าภาพพอจะมีลุ้นเหรียญ
ไปดูสควอตกันหน่อยนะครับกีฬานี้โอ้โหถนัดของทางมาเลเซียเลย
เพราะว่ามีนักกีฬาระดับท็อปของโลกอยู่มากมายซัดไปเลยเก้าเหรียญทอง
จัดไปเต็มเลยนะครับถ้าลุยมากกว่านี้ได้ก็คงจัดมากกว่านี้แล้ว
อันนี้จัดหนักเลยนะครับก็แน่นอนมาเลเซียก็คงจะลุ้นได้จากอันนี้เป็นกรอบเป็นกรรมเลย
ส่วนอีกหนึ่งชนิดกีฬาที่เขาจัดเต็มมาเหมือนกันก็คือกระโดดน้ำ
อันนี้ต้องยอมรับนะครับเป็นชนิดกีฬาความหวังของทางเจ้าภาพ
เพราะว่าในโอลิปิก สองพันสิบสอง และ สองพันสิบหก เนี่ยนักกีฬากระโดดน้ำของมาเลเซียเคยคว้าเหรียญโอลิมปิกมาแล้ว
และผลงานของมาเลเซียนั้นก็ถือว่าเป็นอันดับสองรองเพียงแค่จีนเท่านั้นในย่านเอเชีย
บางอย่างคือเก่งแล้วบรรจุเหรียญเยอะด้วยไม่ไหว
คือเขาบรรจุเข้ามาเยอะจริงนะครับเพราะว่าในระดับอาเซียนเขาบอกว่าไม่มีชาติไหนสู้มาเลเซียได้ในกีฬาชนิดนี้
เจ้าภาพก็เพิ่มเหรียญในประเภทคู่นะครับที่ไม่เคย
ที่บอกว่าคู่เนี่ยเป็นคู่ผสมการแข่งขันกระโดดน้ำเขาก็จัดคู่
คือคู่ชายชายคู่หญิงหญิงแต่ว่าที่ซีเกมครั้งนี้ที่มาเลเซีย
เขาจัดแบบคู่ผสมชายหญิงแข่งขันกันคือระดับสากลเขาไม่จัดแบบนี้
แน่นอนดังนั้นไทยรับมือลำบากทุกชาตินะครับไม่เคยได้ซ้อมด้วยกัน
เพราะว่าอย่างของเขาไม่เคยซ้อมด้วยกันแต่ว่าตัวต่อตัวของเขาก็ดีกว่าอยู่แล้ว
ยิ่งผสมกันก็ยิ่งจะพอมีโอกาสนะครับที่จะดีกว่าของเราได้แน่นอน
กีฬาฤดูหนาวนะครับพวกฮอกกี้น้ำแข็งสเก็ตน้ำแข็งเจ้าภาพก็จัดเหมือนกัน
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางหลายชาติสมาชิกก็มองเห็นแล้วแหละ
ว่าทางมาเลเซียเขาก็ต้องการที่จะเป็นเจ้าเหรียญทองก็ชิงชัยกันหกเหรียญทอง
เวนต์นี้คนไทยก็ไม่ค่อยถนัดแต่ก็ถือว่าไทยก็เสียเปรียบนะพอสมควร
แต่เราก็จะต้องใช้นักกีฬาที่เรามีความสามารถนะครับในเรื่องของโลเลอร์สเก็ตเข้ามาช่วย
ครับ ส่วน อีกกีฬา หนึ่ง ไปทำความ รู้ จักกันหน่อย ลอนโบ อะน่าจะติดตามกันBut there was plenty of stamina and
ครับ ลอนโบเนี่ยเป็นกีฬาที่บรรจุในการแข่งขันกีฬาเครือจักรภพนะครับ
และแน่นอนว่ามาเลเซียซึ่งเป็นสมาชิกของเครือจักรพบ
ถนัดในกีฬาชนิดนี้เพราะพวกเขานั้นเคยคว้าเหรียญทอง
ก็มีชิงชัยมากถึงสิบสามเหรียญทองโอ้เป็นอีกชนิดกีฬาที่คาดว่า
มาเลเซียจะกวาดเหรียญทองไปครองนะครับส่วนประจักษ์ศิลัตที่ชิงชัย
ถึงยี่สิบเหรียญทองแม้ไทยจะมีลุ้นแบ่งเหรียญบ้าง
แต่ก็คงไม่เท่ามาเลเซียและอินโดนีเซีย
ที่มีความถนัดในกีฬาประเภทนี้อยู่นะครับ